คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะกระบะแต่งซิ่งมุดท้ายโรสลอยจำได้
ใช่ไหมเมื่อเช้านี้เนี่ยทางฝั่งรถกระบะนี้ค่ะ
เข้าพบกับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะเมื่อเช้านี้ค่ะทางทนายรัชพลศิริสาคร
ก็พาในแซมในแซมเนี่ยคือฝั่งกระบะแต่งซิ่ง แล้วพาไปที่ สถานีตำรวจ ครับ
ทางหลวงกองกำกับการแปดจ่ายค่าปรับค่ะโดนจ่ายค่าปรับไปพันหนึ่ง
ข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายคุณผู้ชมต้องแยกกันนะ
อันนี้คือข้อหาประมาทแต่เรื่องชดใช้ค่าซ่อมของโรสลอยนั่นอีกส่วนหนึ่งนะคะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยทนายความบอกว่าจะรับฟังจะช่วยไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีที่เป็นสาวชาวจีน
เจ้าของโรสรอยซ์เรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหายจะได้เกิดความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
เอาจริงฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังนึกภาพไม่ออก
คำว่ายุติธรรมทั้งสองฝ่ายมันจะไปจบตรงกลางที่ตรงไหน แล้ววันนี้ค่ะ
ทางฝั่งทนายของทางโรลส์รอยซ์เนี่ยก็เดินทางมาแล้วก็เอารถโรลส์รอยซ์มาที่โรงพักด้วย
มาตรวจสอบอะนะคะส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์เนี่ย
เขาก็ให้ข้อมูลแหละตอนก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปว่าค่าซ่อมเนี่ย
โอ้โหล้านกว่าเลยนะเพราะอะไรล่ะไอ้รุ่นนี้ฝากระโปรงท้ายนี่
รวมแล้วมันก็แพงเนี่ยเห็นไหมทั้งหมดล้านแปดอะ
กันชนท้ายสามแสนเซ็นเซอร์ถอยหลังแสนสอง
ไฟท้ายข้างละสามแสนปลายท่อไอเสียแสนห้า
โชคไฟฟ้าสองแสนกว่าบาทนี่ยังไม่รวมพวกค่าแรงค่าทำสี
เดี๋ยวต้องตรวจสอบด้วยนะว่าการชนรุนแรงไปถึงคานรถหรือเปล่า
ถ้าเกิดถึงโดนไปอีกล้านห้างั้นแปลว่าอะไร
ล้านแปดบวกล้านห้าค่าซ่อมจะไปแตะสามล้าน
ก็อาจเป็นไปได้เดี๋ยวต้องฟังผลการเจรจากลายเกลี่ยต่อไป
แล้วฝั่งกระบะเองเขาบอกว่าโหถ้าอย่างนี้นะ
ฝั่งกระบะค่าซ่อมแสนกว่าบาทแต่เขาบอกว่าถ้าอย่างนี้ผมอาจจะต้องขายซาก
แต่ขายซากจะได้เท่าไหร่แล้วมันจะเพียงพอกับค่าซ่อมโรสลอยมันไม่พอ
อยู่แล้วแหละแต่จะคุยกันจะเคลียร์กัน
จบลงยังไงเรื่องนี้ต้องตามต่อนะคะครับ